แต่ว่าเจ้าสัตว์ตัวนี้ค่ะมันก็หายาก
หายากแบบถ้าไม่สังเกตเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันคือสัตว์ค่ะ
นี่มันก็เป็นใบไม้ของพี่อีทวงฟลายอะ เพราะว่ามันคือ
ใบไม้ใบเดียวที่หลงเหลือไว้ในป่า
ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานไม่อยากให้ใครเอาไป เอาท่าขอท่าขอท่าพี่
พี่อีทคะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวจะโดนงูเห่าฉก
ก็ใบไม้ใบไม้ใบเดียวเลย คุณดูให้ดี
ใบไม้อะไรมีตา มี ขาด้วยไงเฮ้ยมี ขา
นั่นมันกบฮะ กบ ไม่ใช่กบ
ใบไม้ เออ ไม่ กบใบไม้
ใบไม้ใบเดียวที่หลงเหลือไว้ในป่า
ไม่ต้องแล้ว คุณเคยเห็นกบแท็กซี่ไหม เหมือนรถฮัมวี่เลย

อันนั้นพี่กบแท็กซี่เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา
ค่ะแต่นี่เป็นกบใบไม้ที่ก็เป็นเอกลักษณ์ของมันเหมือนกัน
คือถ้ามองตามธรรมชาติเนี่ย
ก็เหมือนกับว่ามันพรางตัวให้อยู่กับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน

เลี่ยงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
แต่ว่ากบชนิดนี้มันอาศัยอยู่ในเขตป่าลึกนะคะ
คนที่เจอคลิปเนี่ยนะคะเจอกบตัวนี้ก็เลยถ่ายคลิปลงมา
เขาบอกว่าหูแปลกเหมือนกันว่าเจอกบแถวบ้านของตัวเอง
ถ้าไม่สังเกตจริงนะจะไม่รู้เลยมันมีขาอยู่ข้างใน
ถูกต้องเพราะว่าเนี่ยดูเผินเหมือนใบไม้แห้ง
ที่มันวางซ้อนทับกันจริงนะคะ
ไม่โดนเดินเหยียบแผลดลงไปอะ ใช่นะคะ
มันเป็นกบที่ค่อนข้างถือว่าดุร้ายชนิดหนึ่ง
เพราะมันเป็นกบนักล่ามันจะอำพรางไงทำตัวเหมือนกับเป็นใบไม้
พอเหยื่อไม่เห็นเนี่ยก็เดินมาใกล้มันก็สามารถที่จะ
ตวัดลิ้นกินได้อย่างง่ายดายโดยที่เหยื่อไม่รู้ตัวนั่นเอง
แต่เอาเป็นว่ามันจะมีพิษไม่มีพิษมันจะร้ายแรงไม่ร้ายแรง
ยังไงก็ อย่าไปรบกวนมันดีกว่าปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติต่อไปเนาะ
ยังไงมันก็เป็นสัตว์ที่มีชีวิตต้องการหัวใจ

เหมือนเหมือนใช่ดูเหมือนไหมคุณผู้ชมเหมือนไหม
เหมือนกบเหรอคะ คุณชนะเหมือนไหมแผลบ เจอเลยครับกบใบไม้

คุณเหมือนกบมากกว่าตัวนั้นอีก
ลิ้นยาวเลยนะปกติเคยดูแต่กบกระดาษที่พับ
อันนี้กบใบไม้ เออกบใบไม้จริงอะ